แต่ว่าคนที่โชคดีจากเลขหมายปลายประทัดแบบนี้ก็มีอีกนะ
เป็นคุณยายอายุเจ็ดสิบสามปีอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ปลายประทัดที่ว่าเนี่ยมาจากไหนไปตามดูหน่อยค่ะ

ถูกสลากินแบ่งรัฐบาลรวมแล้วสิบใบ

เป็นรางวัลเลขหน้าสามตัวนะคะ
เออว่ากันไปแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ผู้โชคดีที่ว่าก็คือคุณยายสะอิ้งหนูดวงค่ะ
คุณยายสะอิ้งหนูด้วงนะอยู่ที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช

ชอบมาช่วยเหลืองานที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดมาตลอดเลย
โดยเฉพาะวันพระหรือว่าวันที่วัดเนี่ยเขามีการจัดงานต่างคุณยายก็จะมาช่วย
แล้วคราวนี้คุณยายมาช่วยเหมือนกัน
ช่วยเอาของกินของไหว้ต่างมาถวายมาแก้บนหลวงพ่อองค์ใหญ่
คราวนี้มีถังสีด้วยคุณชิสา มากันครบหลายอย่าง
หมายความว่าที่วัดนี้เขากำลังมีการจัดสร้างบางสิ่งบางอย่างอยู่
บูรณปฏิสังขรอะไรก็ว่ากันไป
ซึ่งอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้นะคะมีหลวงพ่อองค์ใหญ่หลวงปู่ทวดทาเวสุวรรณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะคะ
คือคุณยายเคยมาขอโชคขอลาบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้
เมื่อถูกรางวัลแล้วเนี่ยค่ะก็เชิญชวนญาติพี่น้องลูกหลานเนี่ย
เอาของไหว้ของแก้บนมาไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ทูบเทียนแหละมีแน่
บายสีอาหารคาวหวานไก่ทอดชื่อดังพิซซ่าไข่ไก่และถังสี
เพราะว่าตอนนี้มันจะมีการบูรณปฏิสังขรหลวงพ่อปู่ทวดนะ
เป็นหลวงปู่ทวดด้วยเหมือนกันก็เลยจำเป็นต้องใช้
ทีนี้ไม่แค่นั้นยังมีการรำแก้บนทาเวสวัน
พอรำจบสามรอบปุ๊บแจกไข่ไก่แจกไก่ทอดและพิซซ่า
ให้กับชาวบ้านได้กินอย่างอิ่มน้ำสำราญ
จบกระบวนการแล้วนะแต่เหลืออีกสิ่งที่เราอยากรู้ก็คือ
คุณยายสะอิ้งได้โชคมาจากไหนยังไง
คุณยายบอกว่ามันไม่ยากเลย
ก็มาจากเลขหมายปลายประทัดที่จุดถวายหลวงพ่อองค์ใหญ่
อายุแปดร้อยปีช่วงสงกรานนั่นแหละ
เออก็เลยได้โชคมาแบบนี้
โอ้โหเห็นไหมตอกย้ำกันที่ว่า
ไม่ใช่ทุกคนที่ดูเลขหมายปลายประทัดแล้วจะโชคดี
มันก็มีคนที่โชคดีอะโชคดีใหญ่หน่อย
รางวัลใหญ่ก็มีรางวัลเล็กก็มี
คนไม่โชคดีไม่ถูกรางวัลก็อีกเยอะ

ซอสพริกซอสมะเขือเทศต้องมีนะ
ก็เนี่ยพิซทรงพิซซ่ามานะ
ไม่งั้นกินไม่อร่อยเลย
บางคนเขาอาจจะไม่กินซอสก็ได้
โอ้ยเอาคุณผู้ชมที่นี่อิ่มน้ำสำราญ